ความคืบหน้านะคะเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศยังคงเกาะติดเหตุการณ์นี้อยู่นะคะ
สำหรับการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของคุณแตงโมนิดานะคะ
ที่เธอพลาดพลัดตกลงไปจากเรือตั้งแต่สักประมาณสี่ทุ่มกว่า
ของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นับเวลาดูตอนนี้คดีนี้ยังปิดไม่ลงนะคะ
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าตำรวจบอกว่า
วันนี้จะสามารถปิดคดีนี้ได้นะคะ
แต่ว่าเรื่องของปริศนาการตายเรายังคงตามต่อเนื่องค่ะ
เมื่อวานนี้นับเป็นครั้งที่สองค่ะคุณผู้ชม
ที่ตำรวจเองพิสูจน์หลักฐานเองผู้เชี่ยวชาญทางเรือเอง
นำเรือลักษณะใกล้เคียงกับเรือลำจริงนะคะ
ลงไปจำลองเหตุการณ์ช่วงกลางวันอีกครั้งหนึ่งจำได้ ไหม นี่
มีนาคมตอนนั้นลงเวลาใกล้เคียงกับวันที่เกิดเหตุ

นี่ค่ะเอาเรือที่เรียกว่าเรือที่ทันสมัยที่สุดนะคะ

แล้วเรือที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเรือลำจริง ยี่สิบ ห้า ฟุตนะคะ เอ่อ อา ครับ
ถ้าเกิดเรือลำจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเรือโคบอลต์ สอง ห้า หรือว่าโคบอลต์ยี่สิบห้าใช่ไหมคะยี่สิบห้าเนี่ยโคบอล ยี่สิบ ห้าเออ
จะบอกลักษณะความยาวของเรือ ยี่สิบห้า ฟุต ครับ
คุณผู้ชมลงไปเมื่อวานนี้เขาทำอะไรล่ะ
มันมีความสำคัญค่ะเพราะว่าลักษณะความเร็วของเรือณวันเกิดเหตุเนี่ยจริงเนี่ย ความเร็วเท่าไหร่กันแน่
เพราะตอนแรกเนี่ยห้าคนบนเรือให้การบอกว่าเท่าไหร่นะแปดน็อตใช่ไหม อ่า
น็อตเนี่ยเป็นความเร็วของเรือถ้าเกิดว่าเทียบความเร็วของรถของรถเนี่ยสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทีนี้ไอ้แปดน็อตเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับอะไรอีก
ความเร็วของเรือมันไปสัมพันธ์กับการตกของคุณแตงโมจำได้ใช่ไหมคะคุณดีเจภูมิ ที่สาธิตก่อนหน้านี้
ว่าถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วเรือเท่านี้ลักษณะการตกลงไปจากเรือเนี่ยคุณแตงโมเนี่ยจะทิ้งห่างจากเรือไปเลย
หรือคุณแตงโมเนี่ยจะถูกดูดเข้ามาใต้ท้องเรือแล้วลักษณะการดูดมาใต้ท้องเรือเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับบาดแผล
ซึ่งตอบคำถามได้ว่าโดนใบพัดหรือหางเสือกันแน่
นี่ถึงบอกว่าทำไมความสำคัญของความเร็วเรือณตอนที่คุณแตงโมเนี่ยตกลงไปจากเรือต้องมีการจำลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ไอ้ความเร็วเรือเนี่ยมันก็จะไปตอบคำถามชาวเน็ตหรือสังคมกรณีที่มีคนแชร์ภาพเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดท่าเรือเทเวศ
บอกว่าจริงแล้วคุณแตงโมไม่ได้ตกเรือบริเวณวัดลุ่มหรือเปล่า
ตกบริเวณท่าเรือเทเวศสักประมาณสามทุ่มกับสี่ทุ่มหรือเปล่า
ความเร็วเรือจะไปสัมพันธ์แล้วก็ตอบคำถามตรงนั้นได้อีกนะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วเรือลักษณะการตกมันจะไวมากเลย
เราต้องมีการสโลภาพในการดูแต่ถ้าเกิดว่าเรือมันวิ่งช้าเนี่ยลักษณะการตกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนี่เป็นที่มาที่ไปนะคะที่ตำรวจเนี่ยเขาต้องมีการเอาเรือลักษณะใกล้เคียงกับเรือลำจริงไปวิ่งวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาเทียบกับ จี พี เอส ที่จับได้ลักษณะความเร็วเรือเป็นอย่างไรนะคะทีนี้นอกจากจะ
มันจะไปสอดคล้องกับที่ทนายตั้มบอกว่ามีคนมาให้ข้อมูลใหม่
มีคนมาเปิดเผยข้อมูลใหม่ อันนี้ด้วยหรือเปล่า
เห็นบอกว่าวันนี้ไม่เกินเก้าโมงเช้าใช่ไหมพี่ ปุ้ย ค่ะ ใช่

จะได้รู้กันว่าอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย
เป็นใครและมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ